ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับคนร้ายที่ใช้ปืนไปจี้ชิงทองที่เพชรชบูรณ์เนี่ย อุกอาจเหลือเกินนี่ฮะ ถือปืนเข้ามานะครับ
เดี๋ยวได้ให้ดูภาพกว้างๆนี่ฮะ แล้วก็ขู่พนักงานในร้าน สุดท้ายเหมือนกับรอไม่ไหวเขาไม่หยิบทองให้สักที ปีนเข้าไปเลย
แล้วก็ได้ทองคำไปยี่สิบสามเส้นนี่ไม่รอแล้ว ปีนเข้าไปแล้วก็กระชากไปเองเลย
ได้ไปยี่สิบสามเส้น ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้วก็วิ่งหนีออกไป
ล่าสุดวันนี้ มามอบตัวแล้วนะฮะ นายนพรุษสุขเสถียร
หรือว่านายแมนอายุสี่สิบปี ไปมอบตัวติดต่อประสานไปยังกำนัน
กำนันตะบนบ้านเกาะที่อำเภอลมเก่า ให้พามามอบตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
กำนันก็พามามอบตัวที่สพลมศักดิ์นะครับ

นี่นะฮะแต่ว่าที่บอกว่ามี

บอกว่ามีหนี้สินเท่าไหร่นะฮะแต่ภรรยาของผู้ต้องหาวันนี้มาที่โรงพัก
มาถึงนี่ฮะร้องไห้ตลอดเวลาญาติญาติต้องช่วยกันปลอบ
เธอบอกเธอก็ไม่คิดเหมือนกันว่าสามีจะไปก่อเหตุ
ใช้ปืนไปจี้ชิงทองที่ร้านทองแบบนี้ เมื่อคืนเนี่ยมีตำรวจมาที่บ้าน
แล้วบอกว่าสามีของเธอเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนั้นเธอก็ตกใจ
แต่ก็คิดไม่ถึงว่าจะทำอย่างนั้นจริงจริงเพราะปกติแล้วสามีเป็นคนขยันนะ
ทำงานทำมาหากินหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่ได้ติดการพนันด้วย
แต่ยอมรับว่าตอนนี้ครอบครัวเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินจริง
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นไปก่อเหตุขนาดนี้

มาทำอะไรครับอะไรนะครับ ก็ลงทุนนะคะช่วงนี้คือเศรษฐกิจมันไม่ดีอะค่ะมันต้องมีหมุนหมุนหมุนตามภาษาพ่อค้าแม่ค้า แต่คราวนี้พอเขานั่น ค่ะ

ค่ะน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่า
คุณผู้ชมคะพ่อของนายนพรุษก็ตกใจนะว่าคนก่อเหตุคือลูกชายตัวเอง
ปกติเนี่ยลูกรักพ่อรักแม่รักลูกรักเมีย

ถึงแม้จะฐานะยากจนแต่ก็เป็นคนทำมาหากิน
เสียใจมากที่เกิดเรื่องแบบนี้
ส่วนกำนันตำบลบ้านเกาะเป็นผู้ใหญ่ที่ผู้ก่อเหตุเคารพนับถือนะคะ
ก็บอกว่านายนพรุษบอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบจริง
ต้องการหาเงินมาใช้หนี้รายวันวันละหมื่นกว่าบาทแน่ที่ต้องใช้หนี้
วันนี้ตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายนพรุษไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
นี่ค่ะนางสาวรัชนีกรอายุสามสิบปีพนักงานร้านทองคนที่ยืนประจันหน้ากันเลยค่ะ
ก็ได้คุยกับนายนพรุษแล้วก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยพนักงานกำลังเก็บทองกันแล้วกำลังจะปิดร้านอยู่แล้ว
ตอนนั้นมีพนักงานอยู่สามคนคนร้ายมาหน้าเคาน์เตอร์
แล้วก็ในมือค่ะมือด้านขวามีปืนพกสั้นเอามาวางไว้
มือซ้ายก็เหมือนกับว่าปิดทับปืนเอาไว้แล้วพูดว่าส่งทองมา
แต่เธอไม่ได้ทำตามนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อเดี๋ยวฟังเธอเล่านิดนึงค่ะ
ยินหนูก็เลยว่าอะไรนะคะหนูก็นึกว่าลูกค้า ก็บอกว่าส่งทองมา ทีนี้หนูก็มองหน้ากันน้องกำลังจะจับ นี่มันก็เลย ไม่ได้กดอะค่ะ อ่าจะกด มีสัญญาณยังไม่ทันได้กด
แล้วมันทำไงต่อ มันก็เลยพัง พัง ข้างหน้านี้ใช่ค่ะมันก็ปีเอาทองที่อยู่ในตู้ค่ะ ก็ปีนขึ้นไป กระโดดขึ้นไป มันกวาดยังไงอะห้อยอยู่ มันมันจับทั้งจับทองอะค่ะทั้งถาดอะแล้วทีนี้มันจะสลัดแล้วมันไม่หลุด เพราะว่าหนูมันมีตัวล็อกอยู่มันก็ เลยได้ไปแค่ครึ่งเส้นอะยี่สิบสามบาท อ่า
คือหลังจากที่ก่อเหตุเมื่อคืนตำรวจก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เก็บรอยนิ้วมือแฝงบนกระจกตู้ทองและประตูทางเข้าห้าง
ร่องรอยเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
ร่องรอยเยอะมากตำรวจก็เลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยมันแบบไม่ใช่โจรมืออาชีพอะ
มือใหม่มือสมัครเล่นทิ้งร่องรอยทิ้งหลักฐานเอาไว้เพียบเลย
จนรู้ว่าคนที่ก่อเหตุคือนายนพรุษสุขเสถียรนะคะ
เขามีอาชีพขายมะขามแปรรูปแช่อิ่ม
เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตะบนนาเกาะอำเภอลมเก่า
ตำรวจไปที่บ้านไม่เจอตัวเจอภรรยา
ภรรยาก็เลยโทรหาเจ้าตัวบอกว่าอยากมอบตัวเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อไปที่พ่อแม่ให้ช่วยพูดกล่อม
สุดท้ายเช้าวันนี้นายนพรุษก็เลยติดต่อไป
ที่กำนันตำบลนาเกาะอำเภอลมเก่าเพื่อขอมอบตัว
ประสานกับกำนันน่ะนะคะกำนันมนัญชัย
ก็มอบตัวพร้อมสร้อยคอทองคำของกลาง
สิบสามเส้นคือคืนครบเลยนะคะ อยู่ครบฮะ
ครบทุกอย่างแล้วก็ปืนด้วย
ผู้ต้องหาเขาบอกว่าก็ค้าขายมันไม่ได้เงินเลย
โควิดสิบเก้าตอนนี้ไปกู้เงินดอกเบี้ยราย
วันหนี้สินล้นพ้นตัวไปหมดปรึกษาภรรยาว่าทำยังไงดี
จะไปก่อเหตุชิงทองดีไหมเคยถามภรรยา
ถามเมียอย่างนี้เลยเหรอ ถามอย่างนี้เลยภรรยาบอก
อย่าอย่าอย่าห้ามทำนะภรรยาห้ามแล้วนะคะ อ่าครับ
ภรรยาก็ไม่คิดว่าเนี่ยสามีจะลงมือก่อเหตุจริง
เขาก็เตรียมการนะเตรียมการอยู่หลายวันอยู่
เพราะว่ามีพนักงานร้านทองบอกว่าเจอผู้ชายคล้ายคนร้าย
ดูลาดเหล่าที่ร้านทองที่ห้างอีกแห่งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นไม่ได้ลงมือก่อเหตุสักช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม

ทองที่ได้ไปก็คือทองคำน้ำหนักยี่สิบสามบาทนะคะ
มูลค่าประมาณ หกแสนเก้าหมื่น บาท

ผู้ก่อเหตุบอกว่าใช้ความรู้ที่เคยเรียนมาเกี่ยวกับช่าง
มาประดิษฐ์ปืนสั้นแบบยิงนัดเดียวเอาไว้ใช้เอง

ก็ควรจะใช้ความรู้ที่เรียนมาเกี่ยวกับช่างไปทำงานอย่างอื่น
มันสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ไม่ใช่ไปก่อเหตุแบบนี้

ก็ถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนทั้งครอบครองทั้งการพา
ค่ะเลยกลายเป็นว่าถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเลย
ก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของครอบครัวดีขึ้น

ถูกต้องลูกเมียลำบากกว่าเดิมอีกทีนี้